วันนี้ก็ห้าบาทต่อฟองเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ทีนี้ไปเช็คราคาของเห็ดกันบ้าง
เห็ดฟางค่ะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดนางฟ้าหกสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ

แล้วก็เห็ดเข็มทองวันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมจ้า